มิรวาลายิวัสกุลศือทีมชาติไทยพูดถึงข้อดีที่ สี่ ตัวหลักที่ค้าแข้งในต่างแดน
ถึงการข่าวชนะทิพย์สงกระสินธีรสินแดงดาและธีรทรบุญมาทัน
ที่ค้าแข้งในเจลีกญี่ปุ่นรวมทั้งกวินธรรมสัจจานันท์ที่เล่นในดิวิชั่นสองเบลเยียม
โดยมองว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ทั้งสี่คนจะมีเวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ระดับอาชีพมากขึ้น
คุณซื้อชาวเซอร์เบียยังบอกอีกว่าถือเป็นแรงกระตุ้นให้คนอื่นพิสูจน์ตัวเอง
ส่วนคู่แข่งอย่างฟิลิปปินส์มาเลเซียอินโดนีเซียหรือเวียดนาม
ที่เขายกให้เป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งในครั้งนี้
รายวัชยังมั่นใจในคุณภาพและมาตรฐานของไทย
สำหรับเกมอุ่นเครื่องที่จะไปเยือนฮ่องกงวันที่ สิบ ตุลาคม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
รายวัฒน์บอกว่าจะทดสอบผู้เล่นที่จะทดแทน สี่ ตัวหลักในอาเซียนครับ
รอบรองชนะเลิศที่จังหวัดนครราชศรีมาช่วงเย็นวันนี้
อัชราพรคงยศผู้เล่นหัวเสาที่มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าในช่วงเอเชียนเกม
จนไม่ได้ลงช่วยทีมทุกนัด ได้ลงสัมผัสเกมบ้างในสองนัดสุดท้าย
ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับเหลือเพียงปรับระบบหายใจ
ส่วนการเจอกับจีนมองว่าทุกชุดเป็นงานยากของทีมไทย
เพราะจีนมีมาตรฐานการเล่นที่ดี
ไทยเป็นฝ่ายแพ้จีนไป สองต่อสาม เซตนะครับ
ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
กับจีนเย็นวันนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเดิมครับ